อีกหนึ่งปริศนานะคะที่เป็นงานของตำรวจที่ศรีศาสนาลัยสุโขทัยให้ได้ฝึกฝีมือกัน
เด็กแรกคลอดวัยสิบเก้าวันอยู่หายตัวไปจากบ้าน
เด็กนอนอยู่ในบ้านตอนนั้นเนี่ยคนอยู่ในบ้านก็เยอะแยะ
แม่ดูแลอยู่แต่แม่บอกว่าแม่ลุกไปเข้าห้องน้ำแค่สิบนาที
พอออกมาปุ๊บลูกชายน้องไอแอลหายไปแล้ว
พ่อบอกว่ายังไม่ทันกลับมาเจอลูกด้วยซ้ำลูกเพิ่งคลอดได้สิบเก้าวัน

เขาบอกว่านี่คือเด็กคนแรกในอำเภอศรีสัชนาลัยที่ถูกลักพาตัวเลยด้วยซ้ำ
ถ้ามันเกิดว่าเป็นเหตุลักพาตัวจริงจริงอืม
แม่ของเด็กคนนี้นะคะก็คือนางสาวอิสราพรฝอยเหลืองหรือนางสาวออยนะคะอายุ
ปีมาแจ้งความพร้อมกับสามีค่ะนายปรีชาเดโชเมงวัยยี่สิบสี่ปี
บอกว่าลูกชายน้องไอแอลเด็กชายปรัชญา น่าจะถูกคนร้ายลักพาตัวไปจากบ้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่ยี่สิบหกกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่เลยนะคะไปที่บ้านของนางสาวออย
ไปถึงบ้านเนี่ยสิ่งที่พบคือญาติญาตินะคะ
จับกลุ่มรอคอยฟังข่าวความคืบหน้าแล้วก็ให้กำลังใจกันและกันอยู่ประมาณสักยี่สิบคนได้
ทีมข่าวเราไปพูดคุยกับนางสมลีโตป้าของนางสาวออยนะคะ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยมีคนโทรมาหาเธอ
บอกว่าน้องไอแอลหายตัวไปได้ยินแบบนั้นเธอก็ตกใจมากค่ะ

ก็เห็นนางสาวออยนั่งร้องห่มร้องไห้
บอกว่าไม่รู้ว่าใครมาเอาลูกไป
เพราะตอนนั้นเนี่ยไปเข้าห้องน้ำ
ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าลูกเนี่ยมีชะตากรรมเป็นยังไงบ้าง

ต้องแจ้งหมอด้วยหมอดู
เอาทุกทางเอาความเชื่อด้วย

ลูกยังมีชีวิตอยู่ไหมลูกไปไหนใครเอาตัวลูกไป
หมอดูบอกว่าลูกยังมีชีวิตอยู่
มีผู้ชายในบ้านในหมู่บ้านมาดูลาดเหล่า

แต่เวลาผ่านไปเดี๋ยวนางสาวออยจะได้ลูกคืนนะ
แต่หมอไม่ได้บอกว่าจะได้คืนตอนไหนค่ะ น้องมันก็โทรว่า
มีผู้ชายอุ้มออกไป

ไปไกลไหนจะได้หรือเปล่าเนี่ย

ก็ว่า มันเอาไปขาย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ ไปถามจาก หลายๆคนนะครับ นี่ไปถามจากทางแม่ค้าขายน้ำแถวนั้นด้วยนะครับ ค่ะ
แม่ค้าขายน้ำชื่อนางกาญจนาชัยมงคล บอกว่าเธอขายน้ำปั่นอยู่ที่หน้าบ้านของนางสาวออยเลย
ขายมาสักปีนึงแล้ว นางสาวออยแม่ของเด็กเนี่ยเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้ไม่นาน
วันเกิดเหตุบอกว่าลูกหายตอนเวลาประมาณสักสามโมงกว่าซึ่งช่วงเวลานั้นเธอก็ไม่เห็นว่ามีรถใครมาจอด
หรือว่ามีคนเดินเข้าไปที่บ้านของนางสาวออยนะ คิดว่าน่าจะมีคนมาขโมยเด็กไปแล้วก็อาจจะเอาไปขายถึงนู่นอะ
ต่างประเทศก็เป็นไปได้ คนร้ายน่าจะเดินมาจากทางหลังบ้านเพราะว่าเป็นสวนติดถนน
ลูกของนางสาวออยเนี่ย เป็นเด็กคนแรกเลยนะในอำเภอศรีสัชนาลัย ที่ถูกลักพาตัว

ไม่มีอะไรเลยคิดว่าคงจะเดินมาข้างหลังบ้านเพราะข้างหลังบ้านมันเป็นป่ากล้วยแล้วมันมีคลองคลองมันไม่มีน้ำ
มันเดินทะลุถึงถนนถนนลูกรัง คิดว่าทางทางแม่ของน้องเขาสร้างเรื่องขึ้นมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ ไม่น่าใช่อะ
หลังบ้านมันเป็นเส้นทางออกไปทางไหนทางไหนได้บ้าง

นี่ไม่รู้ว่าเอากล้วยเข้าไปบ้างหรือเปล่า มันเป็นสวนมะม่วง
ข้างหลังเนี่ยนะคะเป็นเป็นสวนมะม่วงค่ะ
ซึ่งคุณกิติศักดิ์ก็เดินไปดูเลยแหละตรวจสอบดูว่าเอ๊ะ
ตกลงมันไปได้จริงไหม ครับ ก็พบว่าสวนมะม่วงมันก็อยู่ติดคลองนะฮะ
ค่ะ น้ำเนี่ยแห้งฮะคือน้ำแห้งขอดแบบว่าสามารถเดินข้ามขึ้นไปบนถนนลูกรังที่อยู่ติดกันได้อะ
ตามที่แม่ค้าบอกเลยค่ะว่าข้างหลังเนี่ยมันติดถนนมันเดินถึงกันได้นะครับ
เจอบ้านคนด้วย ค่ะก็ไปสอบถาม มีบ้านคนด้วย ครับ
คือเจอคนที่อยู่ที่บ้านหลังนั้นเนี่ยเขากำลังนั่งเลี้ยงลูกอยู่ลูกอายุห้าเดือน นะ อืม
อ่าชื่อว่านางจารุวัลอยู่สนนะครับเลี้ยงลูกห้าเดือนอยู่
ก็บอกว่าทุกวันเธอจะนั่งเลี้ยงลูกอยู่ที่หน้าบ้านซึ่งจุดที่นั่งเลี้ยงลูก
สามารถมองเห็นได้ว่าจะมีใครเดินเข้าออกสวนหลังบ้านของนางสาวออยที่ลูกหายได้หรือไม่
วันเกิดเหตุยืนยันว่าไม่เห็นใครนะ เพราะว่าช่วงสามสี่โมงเย็นช่วงนั้น
เธออุ้มลูกเข้าไปในบ้านนะครับแต่ขณะที่เธออยู่ในบ้านได้ยินเสียงรถยนต์วิ่งมาจอด
ซึ่งเสียงรถยนต์ที่เธอได้ยินก็ไม่รู้ว่าเป็นรถของใครอีกกระทั่งมารู้ว่าลูกของนางสาวออยหายไป
แต่เชื่อว่ายังไงก็ต้องมีคนรู้เห็นเป็นใจกับการหายตัวไปของลูกของนางสาวออยอย่างแน่นอน
แต่ไม่รู้ว่าใครเท่านั้น ได้ยินเสียงรถแต่ไม่รู้ว่ารถเนี่ยมันจะเข้าหรือจะออก
เสียงรถใหญ่ รถยนต์นะคะ รถใหญ่คือ รถยนต์ วิ่งผ่าน ค่ะวิ่งวิ่งแล้วเหมือน
ภายในสิบนาทีที่ที่แม่เขาบอกว่าเขาเข้าห้องน้ำสิบนาที
ช่วงสิบนาทีเนี่ย มันก็ ออกมาเงี้ยแม่เขาก็ต้องเห็นอะไรมั่ง
แต่สิบนาทีเหมือนเหมือนคนมีมาจ้องดูอยู่หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจค่ะ
ฝ่ายชาวบ้านเพื่อนบ้านญาติญาติเนี่ยเขามองตรงกันว่าต้องมีคนมาลักตัวเด็กไปแน่ ครับ
ทีนี้ฝั่งตำรวจมองยังไงความคืบหน้าทางด้านคดีนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจสพศรีสัชนาลัย
เรียกตัวนางสาวออยแล้วก็สามีไปสอบปากคำเช้าจรดเย็นนะคะ
จนถึงสี่โมงเย็นรวมแล้วเนี่ยเจ็ดชั่วโมง หลังจากนั้นเนี่ย
เราก็เห็นนางสาวออยกับสามีเดินลงมาจากสถานีตำรวจด้วยสีหน้าเรียบเฉยอืม
ทีมข่าวก็รีบชาร์จเลยเข้าไปถามเลยว่าตกลงวันเกิดเหตุเป็นยังไง
ตอนที่เข้าห้องน้ำได้ยินเสียงใครเข้ามาในบ้านหรือเปล่าเห็นอะไรบ้างไหม
ช่วงสามสี่โมงมีรายงานบอกว่าเห็นบอกว่าออกจากบ้านไปทำอะไรสักอย่างในป่า
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านตั้งสองกิโลเมตรออกไปทำอะไรกันอืม
ไม่มีใครยอมตอบคำถามเราเลยครับสายหน้าแล้วก็เดินขึ้นรถยนต์ไปทั้งคู่นะคะ
ซึ่งเราไปแอบสอบถามตำรวจมาตำรวจบอกว่าไอ้เรื่องลักพาตัวเนี่ย
ตำรวจตัดทิ้งนะประเด็นนี้ เอาเหรอ ตำรวจตัดทิ้งเลยตำรวจบอกว่ามันมีพิรุธเยอะ
ตำรวจพุ่งเป้าไปที่ว่าไม่พ่อก็แม่นี่แหละทำลูกหายด้วยตัวเอง
อ่าคือสาเหตุอาจจะเกิดจากไม่พ่อก็แม่นี่แหละแต่เรื่องคนนอกมาลักตัวเด็กไปเนี่ย
ตัดทิ้งได้เลย อืม ตำรวจบอกว่ามันมีพิรุธในคำให้การหลายอย่างนะ
แต่ว่าเป็นยังไงเนี่ยไม่ขอเปิดเผยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของรูปคดีใช่
อ่าก็เดี๋ยวก็รู้แล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น สักครู่หนึ่งต้องอดใจรอกันหน่อยนะคะ